คุณผู้ชมฮะลูกสาวตามหาพ่อเพราะว่าพ่อเป็นโชเฟอร์แท็กซี่
ธรรมดาจะกลับถึงบ้านทุ่มหนึ่ง
แต่เมื่อคืนทำไมไม่กลับบ้านสักทีนะครับ
สุดท้ายมารู้ว่าพ่ออาจจะแวะพักเหนื่อยที่ปั๊มน้ำมัน
จอดรถตรงนี้นะและอาจจะแวะงีบขอหลับสักแป๊บ
แต่สุดท้ายเสียชีวิตคารถ
โชเฟอร์แท็กซี่รายนี้เสียชีวิตอยู่ภายในรถ
ชื่อว่านายเชี่ยวพัดขุนทศอายุ สี่สิบห้า ปีนะครับ
นอนเสียชีวิตอยู่ที่เบาะคนขับ
สภาพปรับเบาะเอนนอน
เข็มขัดนิรภัยยังคล้องลำตัวอยู่นะครับ
แต่งกายด้วยชุดเครื่องแบบของโชเฟอร์แท็กซี่
เรื่องต้นไม่พบบาดแผลแล้วก็ร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สินนะครับ
สอบสวนทราบว่านายเชี่ยวขับรถแท็กซี่มาจอดในปั๊มแห่งนี้นะครับ
ก็อยู่สาขาปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งสาขาพระรามสอง
ขาออกใกล้กับโรงพยาบาลบางมดเขตจอมทองกรุงเทพนะครับ
ตอนมาจอดก็ดับเครื่องยนต์แล้วก็ปิดหน้าต่างทั้งสี่บานคุณ
คือสอบสวนพนักงานปั๊มน้ำมันพนักงานปั๊มบอกว่า
ตอนนั้นเห็นแท็กซี่มาจอดซึ่งปกติก็จะมีแท็กซี่มาจอดพักผ่อนหลายคันอยู่แล้ว
พอคันสีฟ้ามาจอดก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะครับ
กระทั่งเวลาผ่านไปนานมากก็ยังเห็นโชเฟอร์แท็กซี่เหมือนหลับอยู่ในรถตลอดเวลาคุณ
ไม่ขยับตัวเลยฮะก็เลยลองเคาะกระจกปลุกนะฮะไม่ยอมตื่นครับ
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาช่วยตรวจสอบพบว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ
โอ้ยเนี่ยก็ถามข้อมูลจากลูกสาวด้วยนะลูกสาวอายุสิบห้าค่ะโอ้โหร้องห่มร้องไห้
น้องธนัทพรน้องเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าหนูอยู่กับพ่อแล้วก็พี่ชายคืออยู่กันสามคนนะคะ
พ่อลูกน้องอายุสิบห้าเท่าไหร่มสามพี่ชายของน้องก็ยังอยู่ในวัยเรียนอยู่เลยอะค่ะ
ทีนี้ถามว่าแม่ล่ะลูกแม่ทำงานอยู่ที่สมุทรสาครคืออาทิตย์หนึ่งจะกลับมาหาทีนึง
แล้วน้องก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนเช้าพ่อก็จะออกมาขับแท็กซี่
แล้วก็กลับถึงบ้านประมาณทุ่มหนึ่งค่ะพ่อน่ะเป็นคนชอบสูบบุรีสูบจัดนะ
แล้วก็ดื่มเหล้าดื่มยาดองดื่มบ่อยด้วยทีนี้พอมาช่วงสองสามวันหลังอะ
ลูกสาวบอกแบบนี้พ่อไอและสังเกตนะว่าพ่อไอออกมามีเสมหะปนเลือดออกมาด้วย
แล้วดูเหมือนกับพ่อแบบเพลียลุกไม่ค่อยจะขึ้นอะ
ลูกสาวยังบอกเลยพ่อพ่อไปหาหมอเถอะพ่อไปตรวจสุขภาพเถอะ
จะได้รู้ว่าพ่อเป็นอะไรทีนี้มาเจอเหตุการณ์แบบนี้
พ่อเสียชีวิตไปก่อนก็คิดว่าพ่อน่าจะอ่อนเพลียนะคะ
คือพ่อไม่ยอมไปหาหมอสักทีเหมือนฝืนเหมือนฝืนตัวเองฝืนร่างกายนะฮะ
แล้วก็ทีนี้พอได้ข่าวว่าพ่อเสียชีวิตแบบนี้โอ้โหลูกสาวเสียใจมากนะครับ ใช่ค่ะ
ลุกไม่ขึ้นปกติเขาเป็นคนค่อนข้างแข็งแรง
แล้วเขาก็ลุกไม่ขึ้น ลุกไม่ขึ้น พอจะนั่งก็ซุด
แล้ว เวลาเขาไอมีเสลดเสลดเขาก็เป็นแบบสีดำปนเลือดอะไรอย่างนี้
ตัวว่าตัวเองป่วยแต่ก็ยังฝืนที่จะมาขับรถ
หนูพยายามบอกแล้วว่าให้ไปหาหมอเพราะว่าหนูอะอยู่หอหนู
ไปไหนไม่ได้ก็คือหมายถึงว่า

ตัวหนูเองก็ยังไม่ได้ขับรถเป็นอะไรอย่างนี้
คือเขาก็หนูก็พยายามบอกให้เขาไปหา
หมอบ้างหนูก็ไม่รู้หนูว่าทำได้แต่บอก
ให้แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
ก่อนมอบให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ทีนี้ก็ต้องดูนะว่าลูกสองคนจะอยู่ยังไงต่อนะครับ
ค่ะหรือว่าคุณแม่ที่ทำงานอยู่ที่สมุทรสาคร

แต่คุณผู้ชมฮะถ้ามีอาการใดเกี่ยวกับสุขภาพ

คือบางทีเราไม่เป็นอะไรเพราะเรายังไม่ทันตรวจไงคะ